สวัสดีครับยังคงต้องเกาะติดสถานการณ์ฝนอย่างต่อเนื่องนะครับวันนี้หลายพื้นที่ยังคงเจอกับฝนที่ตกลงมาซึ่งตกลงมาติดต่อกันหลายวันแล้วนะครับแน่นอนหลังจากนี้เป็นต้นไปบางพื้นที่ฝนนั้นยังคงมีโอกาสตกต่อเนื่องบางจุดฝนลดลงแต่ว่าอาจจะลดลงในช่วงระยะเวลาสั้นๆเท่านั้นหลังจากนี้ยังคงต้องเตรียมรับ
ของคลื่นเป็นอย่างไรกันบ้างนี่คือภาพรวมเมื่อวานนี้ก็จะพบว่าฝนค่อนข้างหนาแน่นเลยทีเดียว
แต่ว่าลักษณะการเคลื่อนที่ของกระแสลมตอนนี้
สังเกตว่ามีพายุอีกหนึ่งตัวเคลื่อนที่เข้ามาใกล้แถวบริเวณทะเลจีนใต้ตอนบน
ก็จะเป็นตัวการสำคัญที่จะช่วยยกเอาแนวฝนที่อยู่บริเวณทางตอนบนประเทศไทย
ค่อยเขยิบขึ้นไปอยู่ทางตอนล่างของจีนนะครับ
ก็ทำให้มรสุมนั้นอ่อนกำลังลงอ่อนกำลังแบบนี้คลื่นก็จะอ่อนกำลังลงด้วยนะครับ
ส่วนการคาดการณ์ปริมาณน้ำฝนสะสมเนี่ยนะครับ
ก็พบว่าส่วนใหญ่นั้นก็จะไปเน้นตกบริเวณทางตอนบนของเวียดนามแล้วก็ทางตอนบนของลาว
ส่วนพื้นที่อื่นก็จะไม่เยอะเท่ากับช่วงที่ผ่านมา
ก็พบว่าส่วนใหญ่ก็จะไปเน้นช่วงตั้งแต่เที่ยงเป็นต้นไปนะครับ
ก็จะเป็นบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
มีลักษณะของร่องฝนย้อยลงมาแบบนี้นะครับ

ปริมาณน้ำต่างในทั้งแหล่งน้ำทางธรรมชาติ
รวมไปถึงเขื่อนนะครับมีจุดไหนที่น่าจับตาบ้าง

มี สี่ จุดด้วยกันครับที่เห็นอยู่นี่คือ
เขื่อนวิชิรังลงกรนะครับกาญจนบุรี
ตอนนี้อยู่ในภาวะที่ปริมาณน้ำเยอะนะครับ
ก็ต้องระวังกันหน่อยใครที่อยู่บริเวณดังกล่าวนะครับ

ก็คือในบริเวณเขื่อนศรีนคริน
ที่นี่ก็มีปริมาณน้ำกักเก็บเยอะเช่นเดียวกัน

อีกหนึ่งเขื่อนก็คือเขื่อนปรานบุรีจังหวัดประจวบคิริคัน

ส่วนนี้คือเขื่อนที่อยู่แถวบริเวณนครนายก
ก็คือเขื่อนประการชนตอนนี้ปริมาณน้ำก็เยอะเช่นเดียวกัน
อีสานตอนบนมีสองเขื่อนนะครับที่ต้องระวัง
เขื่อนแรกอุบลรัฐก็เกือบเต็มแล้ว
อีกหนึ่งเขื่อนที่อยู่ในภาวะวิกฤตก็คือเขื่อนน้ำอู่จังหวัดสกลนคร
ใครที่อยู่ใกล้บริเวณดังกล่าวก็ตรวจสอบสถานการณ์อย่างต่อเนื่องด้วย
ส่วนลำน้ำต่างทางธรรมชาตินะครับ
ซึ่งจากการตรวจสอบก็พบว่าภาพรวมแล้ว
มีหนึ่งพื้นที่ที่น่าเป็นห่วงก็คือในบริเวณพื้นที่ภาคอีสาน
ส่วนภาคเหนือภาคกลางนั้นปริมาณน้ำตอนนี้อยู่ในภาวะปกติ
ซึ่งภาคอีสานหลายจุดหลายพื้นที่ตอนนี้มีการระบายน้ำตามแหล่งน้ำทางธรรมชาติ
ใครที่อยู่ใกล้แหล่งน้ำติดตามฟังข่าวดี
นะครับและนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวครับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์สวัสดีครับ